ทีนี้มาดูเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์กันหน่อยนะฮะคนขับรถยนต์เนี่ยเวลาท่านไปจอดข้างถนน
หรือว่าจอดตรงไหนของถนนก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังนะเวลาจะเปิดประตูออกมา
เพราะว่าล่าสุดเกิดเหตุการณ์รถคันหนึ่งค่ะเป็นรถยนต์จอดติดไฟแดงอยู่กลางถนนอยู่ดี
จู่คนขับเปิดประตูรถลงมาแล้วมอเตอร์ไซค์ที่เข้ามาด้านหลังเนี่ย
ใช้ความเร็วมาแล้วก็ชนแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่ไง

แรงมากแล้วคือคุณเปิดลงมาทำไมคุณอยู่กลางถนนเอาล่ะ
แต่ที่มันประเด็นเป็นประเด็นเนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งวันที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจอยู่ในพื้นที่
แล้วรายงานข่าวคือบอกว่าเห็นเหตุการณ์ด้วย
ทำไมคุณไม่ไปตามจัดการกับคนขับรถกระบะ
เพราะคนขับรถกระบะหลังจากที่เกิดเหตุ

คือพยายามจะปิดประตูกลับเข้ามาแล้วขับหนีไป
นี่แหละประเด็นที่สองคือ
ประเด็นที่สองคือเหตุการณ์ผ่านมาแล้วสามวัน
เพราะว่าเกิดตั้งแต่สิบสามมิถุนายนที่ผ่านมา
ทำไมตำรวจถึงยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัว
คนขับรถกระบะคันก่อเหตุได้
เราไปถามตำรวจซึ่งเป็นภูมิกับ
แล้วก็เป็นท้องที่ที่เกิดเหตุสนบึงกลุ่มมาให้แล้วนะคะ

ดูนะป้ายทะเบียนก็เห็นชัดเจนนะคะ
เหตุการณ์รถกระบะ รถมอเตอร์ไซค์ค่ะคันหนึ่ง
มาด้วยความเร็วก่อนที่จะถูกรถกระบะ
ซึ่งจอดติดอยู่ไฟแดงเนี่ย
เปิดประตูฝั่ง ฝั่งคนขับออกมาอย่างกระทันหันน่าจะเป็นฝั่งด้านตรงข้ามคนขับนะ
ออกมากระทันหันจนทำให้รถมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งทางตรงเนี่ย

กระบะคู่กรณีเนี่ยตอนที่เกิดเหตุก็ไม่ได้ลงมาดูนะ
ขับรถหลบหนีไปเลยค่ะ
เหตุการณ์จุดเกิดเหตุคืออยู่ที่บริเวณหน้าซอยเสรีไทยยี่สิบ
ใช่ครับก็อยู่ในเขตของกรุงเทพมหานครนี่แหละ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามมิถุนายนแล้วคุณผู้ชมซึ่ง
ทางครอบครัวของผู้บาดเจ็บเนี่ยมองว่าก็ผ่านไปสามวันแล้ว
แต่ทำไมตำรวจยังไม่เรียกไม่เรียกตัวคนที่ขับรถกระบะมารับผิดชอบ
ในคลิปมันก็เห็นอยู่แล้วนี่เพราะว่าตอนเกิดเหตุตำรวจก็อยู่ในจุดเกิดเหตุ
ทำไมถึงปล่อยให้รถตู้รถกระบะเนี่ยขับไปล่ะ

นั่นสิคะเนี่ยค่ะป้ายทะเบียนก็เห็นชัดแบบนี้นะคะ
เนื่องจากว่าคนเจ็บเขาต้องย้ายมานอนที่นี่มาพักรักษาตัว

ชื่อว่าคุณอดีศักดิ์ตามจะ
โป๊ะ คนเจ็บเล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีของวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ตัวเขาเองเนี่ยขับขี่
มุ่งหน้าจะไปทำงานแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณหน้าซอยเสรีไทยยี่สิบ
ขณะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดีปรากฏว่าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตามภาพเลยนะ
มีรถกระบะคันหนึ่งเปิดออกมาแบบนี้ค่ะเปิดประตูรถออกมา
ทำให้เขามันเบรกไม่ทันแหมไม่ทันอยู่แล้ว

แล้วใครจะคิดว่าเขาจอดติดไฟแดงอยู่ดีจะเปิดรถลงมากลางถนนแบบนี้นะคะ
คือที่มันช้ำใจคือและยังจะพยายามปิดอีกนะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดอีกพอปิดไม่ได้ก็ยังจะคงปิดอยู่อย่างนั้นแล้วก็

ค่ะแล้วตัวเขาเองก็หมดสติไปฟังเสียงคนบาดเจ็บกันหน่อยค่ะ
ก็ขี่มาก็ความเร็วก็ประมาณสักไม่เกินหกสิบนะครับ
ขี่มาขี่มาก็เหมือนทุกวัน
ก็ ชนโครมก็ให้
เลยมืดไปเลยวูบมืดไปเลยแล้วมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง

สำหรับคนที่บาดเจ็บเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ย
ได้รับบาดเจ็บที่ขาขวาบ่าด้านขวาแล้วก็กระดูกหายปลาร้าเนี่ย
ก็หักด้วยนะคะต้องรอการผ่าตัด
ส่วนความคืบหน้าคดีเนี่ยตอนนี้ภูมิกับสนบึงกลุ่ม
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกธีรยุทธ์ใหม่แปงเนี่ย
บอกว่าเพิ่งทราบเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วเดี๋ยวจะเร่งให้ตำรวจในท้องที่เจ้าของคดีเนี่ย
หาพยานหลักฐานแล้วก็หาภาพจากกล้องวงจรปิด
เป็นภาพนี้แหละแล้วก็หาตัวคนทำความผิด
ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ